คุณผู้ชมคะเมื่อวานดิฉันได้อ่านโพสต์โพสต์หนึ่ง
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยเวลาได้เห็นโพสต์นี้แล้ว
ได้อ่านโพสต์มันก็เป็นความรู้สึกบีบหัวใจ
เพราะว่าเป็นว่าที่เจ้าสาวค่ะถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง
แต่เจ้าบ่าวที่อยู่ข้างเนี่ย
เป็นรูปที่อยู่ในกรอบรูปงานศพ
เรื่องนี้ถูกเผยแพร่ผ่านทางช่างภาพ
ของทางสตูดิโอแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรี
ก็โพสต์เล่าเรื่องราวยาวเลยค่ะ

ก็คือคุณอ้อเอาภาพถ่ายคู่กับว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยค่ะ
ในกรอบรูปเป็นกรอบรูปของว่าที่เจ้าบ่าว
เสียชีวิตไปแล้วนะคะก็เอามาถ่ายภาพพรีเวดดิ้ง
ในโพสต์นี้ก็เล่าเรื่องราวของช่างภาพคนนี้

เป็นอีกหนึ่งงานในชีวิตตากล้องของผม

พี่แจ๊คและน้องอ้อเป็นคู่รักที่ชื่นชอบผลงานของผม

ทั้งสองคนมีแพลนจะแต่งงานกันปลายปีนี้
มีแพลนจะถ่ายพรีเวดดิ้งกับผมเดือนหน้า
แต่ว่าเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น

ว่าที่เจ้าบ่าวพี่แจ๊คเสียชีวิต

ส่วนน้องอ้อเจ้าสาวหัวใจแทบสลายนะคะ
งานแต่งงานปลายปีที่จะจัดขึ้นก็ไม่มีอีกแล้ว

จึงต้องการสารต่อทุกอย่างให้สำเร็จ
เพื่อให้พี่แจ๊คว่าที่เจ้าบ่าวจากไปอย่างสงบ
น้องอ้อเลยติดต่อขอถ่ายภาพพรีเวดดิ้ง

แม้จะเป็นเพียงกรอบรูปก็ตาม
แล้วช่างภาพคนนี้คุณสุรศักดิ์ก็ทิ้งท้ายโพสต์เอาไว้ด้วยนะคะ

ชีวิตคนเราสั้นกว่าที่คิด
ผมทำหน้าที่ของผมเต็มที่ที่สุดแล้วครับ
และที่เห็นในภาพนะคะก็คือผลงานที่
คุณสุรศักดิ์ช่างภาพคนนี้กดชัตเตอร์
ด้วยความรู้สึกที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตอีกงานหนึ่งของเขาเลยนะคะ
หลายคนที่เห็นโพสต์นี้เข้าไปแสดงความเสียใจ
แล้วก็ไปเป็นกำลังใจให้กับคุณอ้อ
ให้คุณอ้อเข้มแข็ง แล้ว คุณช่างภาพเนี่ยก็ฝากให้ทุกคนที่รักกัน รักกันมากขึ้นในวันที่ยังมีชีวิตอยู่ ส่วนทางด้านว่าที่เจ้าสาวอย่างคุณอ้อ

บอกว่าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้
จะมีการทำพิธีผูกแขนเล็กที่บ้านเจ้าสาว
แม้ว่าว่าที่เจ้าบ่าวจะไม่อยู่บนโลกนี้แล้วก็ตาม
แล้วก็ฝากข้อคิดไว้ให้กับทุกคนนะคะ
ว่าทำทุกวันของเราให้เหมือนวันสุดท้ายของชีวิต

สะเทือนความรู้สึกในโลกโซเชียลนะคะ